สัตว์ที่เขามีอวัยวะผิดแปลกแตกต่าง
และมากขึ้นกว่าปกติ
มากขึ้นยังไงจะมีสัตว์ชนิดไหนอะไรยังไงบ้าง

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์
ที่มีอวัยวะมากกว่าปกติ
มากกว่าขนาดไหนและมีอะไรบ้าง

มีนิ้วที่ขาข้างละห้านิ้วรวมเป็นสิบนิ้ว
ลูกไก่ป่าตัวนี้เป็นเพศเมีย
ชื่อว่าพี่กุลอายุประมาณห้าเดือน
มีความแปลกก็คือมีนิ้วที่ขา
ข้างละห้านิ้วรวมเป็นสิบนิ้ว

ที่มีนิ้วที่ขาข้างละสี่นิ้วเท่านั้น
โดยมันถูกเลี้ยงไว้ที่บริเวณบ้านพัก
ขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดคุณป้าประทุมเจ้าของไก่แปลกเล่าว่า
ลูกเขยเลี้ยงไก่ป่ามานานหลายปี
โดยมีจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยตัว
แต่มีเพียงสองตัวเท่านั้นที่เป็นไก่แปลก
มีสิบนิ้วก็คือเจ้าพิกุลกับพ่อของมัน
ซึ่งเป็นไก่ป่าตุ้มหูขาว
ส่วนพี่น้องตัวอื่นก็มีแปดนิ้วตามปกติ
โดยส่วนตัวแล้วเธอก็เชื่อว่า
ไก่ป่าทั้งสองตัวนี้แหละจะมาให้โชคลาภ
และจะขอเลี้ยงไปเรื่อยจนกว่าจะตายจากกัน
ส่วนเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวก็พากันแวะเวียนมาขอดู
พร้อมเตรียมนำบ้านเลขที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันต่อไป
ต่อกันที่จังหวัดพยาวเราจะพาไปดู
กบที่มีหกขาด้วยกัน
ไปกันที่บ้านเลขที่สองเก้าแปดหมู่สามบ้านดงเคียน
ตำบลห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพยาว
ซึ่งเป็นบ้านของคุณมาลีจันแสงที่เปิดฟาร์มเลี้ยงกบไว้ขาย
พอหลังจากที่เพาะเลี้ยงกบได้หนึ่งเดือน
ได้มีลูกกบตัวหนึ่งรูปร่างแปลกประหลาด
ต่างจากกบทั่วไปคือลูกกบตัวนี้มันมีหกขา
เพราะปกติแล้วกบมันจะมีสี่ขา
ส่วนสุขภาพของกบหกขาตัวนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงดี
ทางคุณมาลีก็ได้แยกกบตัวนี้ออกมาเลี้ยงโดยเฉพาะ
เพราะเป็นกบที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ซึ่งคุณมาลีเจ้าของฟาร์มกบเขาเล่าว่า
จากที่เลี้ยงกบมา ยี่สิบ ปี ก็เพิ่งจะเคยเห็นกบแปลกๆแบบนี้
เป็นครั้งแรกในชีวิต
โดยที่ผ่านมาเคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ส่วนเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวก็มาขอดู
พร้อมจะนำบ้านเลขที่แล้วเอากบมาตีเป็นตัวเลข
และจะนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
เพิ่งเคยเห็นกบอะไรขาเยอะขนาด
นี้จริงเพิ่งเคยเห็นนะปกติมีแค่สี่ขา
มีตั้งหกอะ โอ้แบบนี้ดีเลยดียังไง ก็ดี
หลายคนก็ดี เออหลาย ขาหลายขาก็ดี เออ ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้มีหลาย คน เออ เออ อะ เออมันน่าจะกระโดดไกลแหละ